ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาเห็นงูงูสิงนะฮะเอาหัวสิงอยู่ในท่อ

ตอนแรกกะจะช่วยแต่แบบแหมกลัวว่ามันจะกัดนะฮะ
ก็เลยยืนลุ้นให้กำลังใจและสุดท้าย

จะออกไหมเฮ้ยจะออกมาแล้ว

ตัวยางมาก เออบอกแล้วมันติด อุ้ยนี่ก็ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
ทำไมหน้าแบ๊วอะ นอน นอนอะไรไปเลื้อยเข้ามาไม่นอนนะ ดูดิ กินอิ่มแล้วดิดู
คือคือหัวติดท่อเนี่ยน่าจะต้องหงุดหงิดไหมคะ

ใช่ไหมตอนที่แบบพยายามเอาหัวออกมาเนี่ยค่อยค่อยบรรจงเอาออกมาเนี่ยนะ
คือคุณผู้หญิงเจ้าของคลิปเนี่ยก็ไม่กล้าหรอกนะคะ
กลัวว่าเดี๋ยวมันจะกัดเอานะคะ
ก็ยืนลุ้นอยู่นานสองนานลุ้นอยู่นานสองนาน

เฮ้ยทำไมหน้าแบ๊วอะมันมีความสุขเพราะอะไรรู้ไหมคะ
มันกินไปแล้วไงกินหนูไปแล้วอืม
ก็เลยออกมาหน้าแบ๊วแบบนี้นะคะสุดท้ายแล้ว
น้อนก็เลื้อยหนีไปด้วยอารมณ์ที่มีความสุขแล้วก็อิ่มท้องนะคะ
สิงผ่านไปเหลือมจัดมาค่ะ
ต้องใช้คำว่าบัวลอยไข่หวานเป็นเหตุสังเกตได้นี่ค่ะ
คุณสุวิมลนะคะอยู่ที่บางปะอิน
จังหวัดพระนครศรีธุยาบ้านเธออยู่ที่นี่นะ
คือตอนกลางคืนสักประมาณสามทุ่มแล้วอยากจะกินบัวลอยไข่หวาน
เออส่องไปส่องมาเฮ้ยมันไม่ใช่บัวลอยไข่หวาน
ไปเจองูตอนแรกเนี่ยงูมันไม่ได้อยู่บนหลังคาตรงนั้นนะคะ

มันอยู่ตรงหม้อหม้อที่ใกล้กับบัวลอยไข่หวานนะคะ
พอเจอคุณสุวิมลมันตกใจเลื้อย
คือคนก็ตกใจงูมันก็ตกใจงูมันก็เลื้อยหนีนะคะ
สุดท้ายต้องแจ้งกู้ภัยแล้วค่ะพี่ทำถูกแล้วอย่าจับเองนะคะ
ใช้เวลาไม่นานไม่ถึงสิบนาทีก็สามารถจับได้
แต่ใครที่รอลุ้นอยู่ว่าบ้านเลขที่ของคุณสุวิมลเนี่ย
บ้านเลขที่อะไรไม่ได้บอกไว้นะคะ
อายุไปละกันคุณสุวิมลอายุสี่สิบสองปีนะคะ
แต่ก็ไม่รู้ว่างานนี้จะเข็ดไปอีกนานหรือเปล่า
บัวลอยไข่หวานนะนะ